ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณคะสายมูเตลูโอ้โหไปอีกขั้นแล้วนะคะ อะไร
สามารถร่ายคาถากันได้คุณไม่ต้องไปตัวเป็นเป็นแล้ว

อย่างนึกถึงองค์ที่แม่บอกไปที่ที่อยู่ในตัว

มาเดสรามะเกปาลาชระบาบาม

Bada Amagi.

ไปแกหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวพอ
บดีอาซาบดีอาซาบ
จ้ะกรีดออกมาลูกกรีดออกมามันแน่นกรีดออกมากรีดออกมากรีดออกมาเลย

เสียงเหมือนแม่อ่าออกมาเลย วันนี้มีความสุขอย่างไร ไหนบอกเป็น เป็น วิทยาทานให้กับกัลยาณมิตรหน่อย มีความสุข มากมีความสุขมากๆค่ะ ค่ะ เป็นไงคะคุณก๊อฟ เออ ขอ
ขอให้สวดอีกรอบได้ไหมฮะ

ก็พอจะฟังออกไหมคะว่าคาถาสวดเป็น

ที่เขาเบอร์เขาเป็นอะไรเขาเหมือนเขาหายใจไม่ออกอะคุณ
ไปหาหมอไหมถ้าอย่างนี้หรือว่าไปหาแล้วไม่หา

ตอนนี้คุณขวัญเขากำลังอ่านต่อไม่จบคุณผู้ชม

คุณผู้ชมดูเอาละกันเนี่ยเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเป็น
มันเป็นเอาถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
คนที่เชื่อก็เชื่อไปแล้วกันนะฮะ

นะครับโพสต์คลิปนี้ลงในแอปพลิเคชัน

ผู้หญิงคนนึง วีดีโอคอลไปหา

ก่อนที่พระมารดาโจ๊กเนี่ยจะร่ายคาถา

บอกลูกศิษย์ว่าหายใจออกมา

แล้วมีอาการเหมือนแบบผู้หญิงก็ตัวสั่นหลับตา
แบบเหมือนหายใจไม่ออกนะคุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้พระมารดาโจ๊กต้องบอกให้ลูกศิษย

ยกมือขึ้นทำท่าทำทาง
คล้ายกับการร่ายรำพออาการดีขึ้น

บอกเป็นวิทยาธารสิว่ามันมีความสุขขนาดไหน
ค่ะมีความสุขที่ได้ปลดปล่อยออกมายังไง

นี่มันอะไรนะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลเราไม่ได้ว่า

มันเกิดผลดีกับตัวเขาก็สุดแท้แต่